ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะพุ่งชนลงรับซื้อมังคุด
พังยับเจ็บสาหัสอีกสอง
ติดตามเลยในช่วงตลอดพาแปด พังยับ แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไปดู ยับเลย
ดีเรื่องของสภาพรถนะ เตือนเตือนกันแบบนี้นะคุณผู้ชม